เพราะฉะนั้นเราไปตามหาเรื่องราวสุดยอดสุดยอดกันต่อ

พวกเมนูก๋วยเตี๋ยวเหล่านี้นะคะคุณผู้ชม

เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับมีเมนูน่าทานมากมายเลย

เมนูที่เห็นอยู่นี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วย

เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนี้เลย
คือร้านก๋วยเตี๋ยวอันชันค่ะ
ร้านอยู่ที่ถนนสายนครสวรรค์เชียงราย

เข้ามหาวิทยาลัยขออภัยใกล้กับทางเข้าวิทยาลัยเทคนิคพยาว ยี่สิบ เมตร

แต่ลูกค้านี่เนืองแน่นตลอด
มาทั้งทีเนี่ยเขาก็จะมาสั่งเมนู
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ลาวานนี่แหละค่ะ
ที่สามารถทานได้คู่กับหมูนุ่มหมูสับหมูชิ้น

รวมไปถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวต่าง

เริ่มต้นเพียงแค่ชามละสิบบาทเท่านั้น

อาหารหลักสิบรสชาติหลักร้อยบรรยากาศหลักล้าน
นี่คุ้มจริงนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าร้านที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวอัญชัน
เพราะว่ามีการเลือกใช้ดอกอัญชันมาเป็นส่วนประกอบด้วย
ก็เพราะว่าเห็นว่าสีของดอกอัญชันสวยงามแปลกตา
ไม่มีกลิ่นไม่มีรสแต่ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ก็คือเรื่องของการบำรุงเส้นผมกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต
ลดความเสี่ยงเรื่องของเส้นเลือดอุดตัน
แล้วที่สำคัญก็ตรงกับชื่อร้านด้วย
ก็เลยนำมาเป็นส่วนประกอบนะคะ
ส่วนบรรยากาศร้านเนี่ยก็ตกแต่งเรียบง่าย
บรรยากาศดีบรรยากาศหลักล้าน
ราคาอาหารหลักสิบรสชาติหลักร้อย
ใครอยากจะไปชิมก็แวะไปได้เลยนะคะ
ร้านเนี่ยเปิดทุกวันหยุดวันอาทิตย์ของเดือนนะคะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม

ใครที่จะไปที่ร้านติดต่อกันไปได้
จองโต๊ะจะสอบถามเส้นทางได้เลย

ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยมันมีเคล็ดลับในการทำยังไง

ของกระทะไม่ไหม้ มันถึงเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เออ

ใช่ แล้วคนที่ทำอร่อยเนี่ย

กงเงงมงเงงมงเงงมงเงง